คุณผู้ชมครับมาดูภาพที่โลกโซเชียล

เขาบอกว่าใจไม่แข็งอย่าดู

ภาพถ่ายติดวิญญาณหรือว่าเป็นมุมกล้อง
คืออันนี้ที่คุณสืบสกุลจะให้ดูนี่คือเป็นภาพนิ่งใช่ไหม
ไม่ใช่คลิปวิดีโอไม่มีความเคลื่อนไหว

เขามีการโพสต์ไว้เดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูใกล้นะฮะ
โดยระบุข้อความว่าเพื่อนที่เชียงใหม่ขับรถตามมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
แล้วเห็นเด็กนั่งซ้อนท้ายแต่ไม่มีหัว
คว้ามือถือมาทันก็เลยกดถ่ายรัวส่งมาให้ดู
แฮชแท็กขนลุก
บางคนบอกว่าเหมือนเด็กไม่มีหัวจริงด้วย
แต่บ้างก็บอกว่าสังเกตดีน้องเขาใส่หมวก
กันน็อกสีเดียวกับเสื้อของแม่น้องเขา
มันก็เลยแบบพรางไป
หรือน้องอาจจะหลับคอตกบวกกับแสงไฟหน้ารถยนต์
อาจจะทำให้มองเห็นศีรษะน้องไม่ชัดเจนด้วย

หาข้อที่จริงอยู่จากภาพถ่ายของเด็กคนนี้

แต่เมื่อพูดถึงเรื่องของเด็กซ้อมรถจักรยานยนต์
ผมมีข้อมูลอุบัติเหตุให้ดูเอามานิดนึงละกัน

มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับสองของโลก
ในแต่ละปีจะมีเด็กเสียชีวิตกว่า สองพันหกร้อย คน
หรือมากกว่าเจ็ดคนต่อวันนะคุณ
และบาดเจ็บหรือพิการเกือบสองร้อยคนต่อวัน
รวมแล้ว เจ็ดหมื่นสองพัน คนต่อปีนี้เฉพาะเด็กนะ
ผลการสำรวจการใช้รถจักรยานยนต์ หนึ่งล้านห้าแสนกว่าคันทั่วประเทศ

พบว่ามีเด็กที่สวมหมวกนิรภัยเพียงร้อยละเจ็ดเท่านั้นเองคุณ
นี่เป็นข้อมูลเรื่องของการเฝ้าระวังความปลอดภัยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าวิธีการที่จะให้เด็กซ้อมมอเตอร์ไซค์อย่างปลอดภัยเป็นยังไงบ้าง
วัยทารกไม่แนะนำให้นั่งรถจักรยานยนต์เลย
วัยเด็กเล็กควรใช้ที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กและมีอุปกรณ์เสริมติดตั้งแน่นทั้งด้านหน้า
และด้านหลังและมีเบาะพิเศษสำหรับเด็กมีระบบยึดเหนี่ยวที่แข็งแรงด้วย นะครับ
วัยเด็กโตขึ้นมาหน่อยสอนให้ลูกนั่งรถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย
ถ้านั่งคล่อมจะปลอดภัยที่สุดและหาที่จับที่มั่นคงนะครับ
แล้วก็เรื่องของหมวกกันน็อกก็จะมีหมวกสำหรับเด็กอายุสองขวบสี่ขวบ
หมวกอายุ ห้าถึงแปด ขวบเป็นหมวกขนาดเดียวกัน
แล้วก็หมดอายุแปดขวบขึ้นไปก็จะเป็นอีกขนาดหนึ่ง
ดังนั้นเวลาจะสวมหมวกต้องระวัดระวังด้วยเรื่องของขนาดของศีรษะ

แล้วก็นี่ที่คุณสืบสกุลเอาภาพมาให้ดูเนี่ย
คือก็ไม่แน่ก็คือน้องอาจจะเป็นหนึ่งในเจ็ดของเด็กที่สวมหมวกกันน็อก
เพราะว่าหมวกกันน็อกของน้องอาจจะเป็นสีเดียวกันกับเสื้อของ

แล้วก็เอาเรื่องของสาระน่ารู้
องค์การอนามัยโลกเขาเปิดเผยออกมาให้ได้ทราบกันหน่อยนะครับ

แต่เขาคงถ่ายคลิปไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ารีบยกมือถือมากดถ่ายรัว
คนที่ขับรถตามและยกมือถือมากดถ่ายกลัวอันตรายเหมือนกันนะครับ